ละครับกลับมามันกันต่อเลยดีกว่ากับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวย
ไปกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบห้า ไฟต์
เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้ ยี่สิบห้า ไฟต์ครับ Fighting of the blue corner from Sakon Nakhon province and his professional record forty-five win, twenty-five losses and one draw. Let's hear for บ่อเพชร.
มาถึงด้านนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับท่านผู้ชมครับ

จังหวัดมหาสารคาม ชกมาแล้ว เจ็ดสิบเจ็ด ไฟต์

ต่อกระดาษมหาศาลคามโปรวินส์
Professional record sixty-one win, fourteen losses and two draw. Please welcome เบียร์ไทย ปอยุทธภูมิ เราเดินทางมาถึงคู่ที่สองของรายการครับ

เจอกับบ่อเพชรสิทธิ์บอลสกล

ฟ้าลิขิตสิทธิ์กำนันประเสริฐครับ

ในมุมแดงเจอกับบ่อเพชรสิทธิ์บอลสกล
คู่นี้เจอกันในพิกัด หกสิบสี่ กิโลกรัมครับ
ทางด้านบ่อเพชร สิทธิ์บอลสกล

นายองค์อาจศรีบุญเรืองครับ
จากจังหวัดสกลนครในวัย
เจ็ด ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับ

กับทางด้านเบียร์ไทยปยุทธภูมิ
นายนบชินสุทธิครับ
จากตำบลหนองจิกอำเภอบรบือ
จังหวัดมหาสารคาม

ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเซนติเมตร

แสนชัย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ
และเจ้าเบียร์ไทยปยุทธภูมินี่

ปยุทธภูมิอสมีหลาครับ

มาครับ มหาสารคาม

โอ้ระเบียดกันสนุกแล้วก่อนที่แสนพลนั้นจะอาศัยจังหวะความฉลาดแล้วก็ต่อยหมัดได้ดีนะครับ

เอาละครับมาชมคู่นี้ครับคู่ที่สองของรายการ

เก่าด้วยกันทั้งคู่ครับยี่สิบหกกับยี่สิบเจ็ดครับ
ซ้ายของทางด้านเบียร์ไทย มาเลยครับ

แล้วพยายามจะใช้ลูกบาทาลูกพักแล้วครับ
ดึงนิดหนึ่งสายตายังดีครับ
จังหวะเข้าทำครับ สรีระรูปร่างดีเหลือเกินครับ
ทางด้านเบียร์ไทยกรรมการเบรกเกมครับเตือนทั้งคู่ให้ออกอาวุธครับ
เพราะว่าเวทีไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ เน้นอาวุธมวยไม่เน้นการพนันครับ
อ้าวโว้ย โอ้ทีเดียวเลยครับ โอ้โห
กรรมการนับครับโอ้ยังลุกขึ้นมาครับทางด้าน บ่อเพชรครับโอ้
ศอกซ้ายครับเบียร์ไทยปรีเข้าหาเลยครับ
ของเบียร์ไทยแล้วเสียบด้วยเขาขวา มาอีกแล้วครับศอกซ้าย ซ้ำไปเรื่อย
ครับทางด้านเบียร์ไทยโอ้ต้องกดแขนมัด
แขนให้อยู่ครับปอเพชรแม่พลาดทีเดียวครับ
โอ้โหเกือบถึงชีวิตเลยครับ
ศอกซ้ายของเบียร์ไทย เริ่มฟื้นแล้วครับบ่อเพชร
เบียร์ไทยขยับเข้ามา แล้วไม่เร่งปิดเกมครับ
ผ่อนหนักผ่อนเบาครับธนาเบียร์ไทยขยับมา
ตอนมาที่มุมครับ เพชรถีบซ้าย
ถีบขวาอีกทีครับ โยกเข้าไป
พยายามจะใช้ลูกวาทาลูกพักแล้วครับ
หมดยกแรกครับพักกันแป๊บเดียวครับ
เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ
เมื่อสักครู่นี้ต้องบอกว่ามีช็อตเด็ด
เดี๋ยวเราชมภาพช้าครับไม่ทันได้ตั้งหลักตั้งตัวเลยครับ

เบียร์ไทยไล่แขนกดแขนหาจังหวะขวางแล้ว ฟันครับ โอ้ย โอ้ โห

ดูครับขวางก่อนนะครับแล้วฟันซัดเข้าไปเต็มครับ

จังหวะหลุดจังหวะหลวมเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะครับ
ฉกฉวยจังหวะได้ดีครับเบียร์ไทย แต่ตอนนี้นั้น

นี่แหละครับหัวจิตหัวใจครับ

ยังมีเวลา โอ้ยังมีเวลาเหลือเฟือครับ

แต่บ่อเพชรนั้นรู้แล้วครับ
เอาละครับชิงจังหวะขวางหน้าไว้ก่อนเลยครับ

ค่อยๆขยับสืบเท้า

และตั้งกำแพงคาของบ่อเพชรครับ
กัน ครับมวยจังหวะคนละกาด

ขวาอะไรครับหลุดเข้ามา
ครับกรรมการนาคินคำศรี

มา ไม่ผีผลามแล้วครับ
พยายามจะย่างสามขุมเข้าหา

สลับเลยครับ วอเพชร

เด้งตีพยายามจะมัดแขนเอาไว้ครับ

มีสวนมีโต้เหมือนกันครับบ่อเพชร

คืนได้ครับบ่อเพชร
ยามจะต้อนเข้ามุมอับครับ
ตัดด้วยแข้งซ้าย ยังไม่เข้าเป้าครับ

เพชร พยายามจะเบียดเข้าหา เสียบซ้ายโอ้พยายามจะสวนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับหมดยก
เอาละครับผ่านไปสองยกครับแม่เหมือนยกที่สองที่ผ่านมาจะฟื้นแล้วครับสำหรับบ่อเพชรศิษย์บอลสกล
และนี่ครับทางด้านเบียร์ไทยปยุทธภูมิครับตีเหน็บเข้าไปแลกกันทีต่อทีครับ
พยายามจะเกาะในจังหวะวางแข้งซ้ายนำเข้าไปก่อนครับของทางด้านเบียร์ไทยแล้วดูครับ โอ้อ้า
เลยครับนี่ครับจังหวะฟันศอกซ้ายทักทายครับเจอบ่อเพชรสวนด้วยศอกขวา
มีทีเด็ดเหมือนกันครับบ่อเพชรโดยเฉพาะศอกขวานะครับ
ไปครับว่าความเก่านี่พอกันทั้งคู่เลยครับ
ผ่านไปเพียงแค่สองยกครับยังมีเวลาครับ
ยกแรกเสียไปหนึ่งนับครับสำหรับบ่อเพชร
จังหวะพลาดแค่พริบตาเดียวครับเป็นผลเลยครับ

ทางฝั่งของเบียร์ไทยนั้นก็คือลิงลม
ปยุทธภูมินะครับเพื่อนร่วมค่าย
แล้วครับบ่อเพชร มาเลยครับ ยกที่
ครับเดินปรีเข้าใส่เลยครับทางด้านเบียร์ไทย
เสียบด้วยขวาตีด้วยขวาเหน็บคืน
ดูครับแต่วงในครับในลูกขยันครับเบียร์ไทย
ไม่ชัดเจนกรรมการแยกออกมา
เบียร์ไทยเบียดเข้ามามีบาทาลูกพักทักทายไป
วันเลยครับทางด้านเบียร์ไทยไม่ยอมเสียเปรียบครับ แลกกันสนุกเลยครับยกที่สามขยับเข้ามาพ

บ่อเพชรแม่ ครับวงในกดแขนแขนซ้ายของทางด้าน

ของคู่ต่อสู้ไว้อยู่เลยครับเกี่ยวได้กรรมการเบรกเกมก่อนครับ

ครับ ว่ากันต่อ
เบียร์ไทยล็อกใน ปักด้วย
อกขวาถอยออกมาแล้วเสียบด้วยเขาซ้าย

ได้ครับแต่ตีไม่ได้ครับบ่อเพชรบอลสกล ครับ

แต่วงในยังไว้ใจได้ครับทางด้านเบียร์ไทย

โอ้โห หล่นอีกครั้งครับทางด้าน

ยกที่หนึ่งกับยกที่สามครับมาครับ

พยายามจะปิดเกมให้ได้ครับเบียร์ไทย

จับจังหวะคู่ต่อสู้ได้ดีเหลือเกินครับศอกซ้ายของเบียร์ไทย

กลับมาที่บนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ
เจอศอกซ้ายเข้าไปหน้าสะบัดเลยครับ
เสียไปสองนับครับสำหรับทางด้านบ่อเพชรครับ

พยายามจะเน้นที่ศอกขวาเหมือนกันนะครับบ่อเพชร

จะฟันขวาครับเจอซ้ายของทางด้านเบียร์ไทย

โอ้โหถึงก่อนแล้วครับศอกซ้ายของเบียร์ไทย
ในขณะที่ทางฝั่งบ่อเพชรพยายามจะฟันด้วยศอกขวา

โอ้โหแกฟันศอกได้สวยจริงครับเบียร์ไทย

เดินทางมาถึงยกที่สี่ครับ
ติดตามกันต่อครับคู่ที่สองของรายการครับ
เพชรไม่มีอะไรจะเสียครับต้องเร่งครับ
แข้งขวาของธนาบ่อเพชรแล้วเกาะในเด้งตี
โอ้เบียร์ไทยกดแขนอยู่เลยครับโดยเฉพาะแขนซ้ายนะครับ
กดแขนขวาของบ่อเพชร

แต่ดูครับแม่จังหวะจะก้าวไปต่อยครับโดนบวกทันที
พยายามจะกดแขนไว้ครับแล้วเสียบด้วยเขาขวา
ถอยออกมาแล้วฟันด้วยศอกซ้ายโอ้ น่าจะ ปิดเกมเลยครับ โอ้ ไม่
กรรมการไม่นับเลยครับโบกมือยุติการชกทันทีครับ
แล้วส่งผลให้ทางด้านเบียร์ไทยปยุทธภูมิครับ
เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สี่
โอ้โหศอกคมจริงครับทางด้านเจ้าเบียร์ไทย
เดี๋ยวดูภาพช้าครับจังหวะก้าวเข้ามานี่ครับ
ช้ากว่าครึ่งกิ๊กครับเดินเข้ามาจังหวะจะบวกครับ
จังหวะขวางแล้วฟันครับ พอเห็นคู่ต่อสู้จะฟันศอกแกชิงก่อนเลยครับเบียร์ไทย
นี่ครับ โอ้หาจังหวะสอดแขนไล่แขนเก่งจริงครับทางด้านเบียร์ไทย
แล้วสะบัดเต็มศอกเลยครับเต็มข้อเลยครับ ปิดเกมเลยครับยกนี้ ดูครับ
ไล่แขน ปุ๊บฟันเลย โอ้สวยงามครับช็อตนี้ไปบนเวทีครับ
โอ้โหคุณผู้ชมครับศอกเดียวนะฮะลงไปนอนเลยนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ารางวัลของเราจะแตกหรือไม่
เอาละครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวกลับมาระเบิด
ความมันกันต่อกับรายการ มวยไทยไฟเตอร์ ไทยรัฐ